จากคุณแม่สุดแซ่บมาดูนางเอกสุดซีดกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าก็ฟาดปั๊วอยู่นะคุณผู้ชมสำหรับลุคสายฝอ
เห็นแล้วจะต้องร้องว้าวกันเลยนะครับ

แฟชั่นมันร้อนฉ่าตรงนี้คุณขา
คือเห็นแล้วก็อยากจะไปหามาใส่ดูบ้างนะกางเกงที่เขาฮิตกันแบบนี้
ไอ้ท่อนบนเนี่ยก็เออยังไม่เท่าไหร่ธรรมดา

โชว์กล้ามท้องเบากรุบนิดนึง
พอกวาดสายตาลงมาท่อนล่างเท่านั้นแหละแม่
เอ้ยกางเกงสีฟ้าเขาคุณค่ะ
ลูกเล่นกางเกงของเขาประหนึ่งว่า
เหมือนเป็นฟิลแบบว่ามีชั้นในโผล่ขึ้นมา

ลูกนี้ไม่มีส่วนเกินเลยนะจ๊ะ

เพราะว่าไฟลุกหนักมากนะคะ

ยืนหนึ่งแบบไม่มีใครกล้ายืนใกล้เลยค่ะ

เพราะว่าเพื่อนในวงการเข้ามาขอคารวะ
แล้วก็ยอมใจกับหุ่นเป๊ะของสาวปุ๊กลุ๊กกันด้วยนะคะ
ด้วยความเป็นนางเอกด้วยความดูแลตัวเองไงคุณค่ะ
ลุคหรูหรูลาลาปุ๊กลุกฟาดได้หมดเลย

กางเกงดีนะสำหรับคนที่ตัดสินใจไม่ได้
อยากใส่เอวสูงก็ได้ใส่เอวต่ำก็ได้